ด้วยแปงแอลเล็กทรัมมาเฟอร์ซ่อมเกอร์กับกัน

พี่ไก่จะมาควงตะหลิวโชว์ขั้นตอนและเทคนิค

ก็คือหลังจากที่เราผัดไทยแล้วนะคะ

ใช้ระยะเวลาในการผัดให้เป็นเส้นนิ่มอย่างนี้

ในการที่ลูกค้าจะต้องไม่ไม่ต้องรอนานนะคะ
โอเคพอเราได้เสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ

เพราะที่ร้านเราจะไม่เน้นน้ำมันมากนะคะ

แล้วก็น้ำผัดไทยนะคะ

อันนี้ให้ผัดให้น้ำผัดไทยมันซึมเข้าไปในเส้นอีก

ก็คือเราจะไม่ใช้ไฟแรงในการผัดผัดไทย

โรยผักแค่นั้นนะคะ
เข้าไปอ่าแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ

มันก็ โชยเข้ามาแตะจมูกเลย
รู้สึกเลยว่ารสชาติต้องเข้มข้นแน่นอน
เพราะว่ากลิ่นก็ค่อนข้างจะรุนแรง

ผัดไทยกุ้งปูพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะจ้า
แถมยังมีเพื่อนตามมาอีกสี่จาน
แม้น่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ถ้าเฮียน็อตทานไม่หมดก็ตะโกนเรียกดังๆนะคะ

ผัดไทยที่เรียกว่าเป็นเจ้าที่ดังที่สุด

อันนี้มาชิมกัน

ถ้ามันลงตัวอยู่ในตัวมันเองอะ

ส่วนใหญ่ที่มาจังหวัดระยองต้องแวะมาทานเลยเนอะ
สำหรับเมนูผัดไทยของร้านคุณไกรแห่งนี้นะครับผมนอกจากเมนูนี้ก็ยังมีเมนูแนะนำอีกหลากหลายเลย
มีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าสั่งกันเยอะนะคะ
เกือบทุกโต๊ะก็จะเป็นเมนูกัญเชียงปูนึ่งนะคะกัญเชียงปูนึ่ง
ซึ่งเราติดทะเลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นของสดเนี่ย
รับประกันได้เลยว่าสดแน่นอน ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เป็นยำไข่ปู ค่ะ ครับผม
ถัดไปก็เป็นเกี้ยวปูทอดค่ะ ค่ะ โอ้ส่วนใหญ่จะเน้นปูกันหมดเลยเนอะ
ปูทอดแล้วก็จานนี้เป็นเนื้อกั้งทอดกระเทียมค่ะเนื้อกั้งทอดกระเทียมนะครับผม
ทางร้านก็จะแกะเนื้อให้หมดแล้วค่ะ ค่ะ เราก็คือสามารถทานได้เลย
อันนี้ไปผัดทอดกระเทียมเรียบร้อยปรุงรสให้เรียบร้อยหมดแล้วด้วยนะครับผมนี่
คือเมนูยอดนิยมของทางนี้นะครับต้องถามส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนท้องถิ่นครับ
คือถ้าเป็นวันหยุดราชการส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวเยอะค่ะค่ะถ้าวันธรรมดานี่ก็คนที่พื้นบ้านด้วยค่ะ
มีแบบมาแบบเยอะเยอะเลยไหมแบบเป็นกรุ๊ปทัวร์อย่างนี้มีไหม ก็จะมีกรุ๊ปทัวร์ค่ะ
ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี้ยก็จะมีเยอะค่ะ ร้านนี้รับรองแขกได้ทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบท่านค่ะ ค่ะ สี่ร้อยสิบท่านสบายสบายเลย โอ้โหนะฮะ
ร้านกว้างขวางเลยจริงนี่บุกเข้าไปในครัวแต่ครัวใหญ่พอกับร้านเลย
เรารองรับลูกค้าเยอะพอสมควรนะครับผมอะมาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่าค่ะ
ผัดไทยเนี่ยเริ่มต้นจานเท่าไหร่ครับ จานละห้าสิบบาทสำหรับจานเล็กนะคะ
จานขนาดนี้นะคะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ มีเนื้อปูอย่างนี้ด้วย มีเนื้อกุ้งอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะห้าสิบบาทค่ะ นี่คือห้าสิบบาทเหรอ โหคุ้มมากมากเลย
ถ้าเป็นจานใหญ่จานจานประมาณขนาดนี้นะคะก็ที่สองร้อยบาทค่ะ ค่ะ ไม่แพงเลยเนอะ
ขายถูกมากมาก คือที่ร้านเนี่ยเราจะติดราคาที่เมนูทุกทุกร้านทุกทุกเมนูเลยค่ะ
คือรับประกันเลยว่าคุณได้ของที่คุณภาพและราคาที่มาตรฐานแน่นอน ทุกๆจาน นะครับผมค่ะตาม นี้เลยค่ะ
สมมุติคนเดินทางมาระยองอยากจะมาลองทานผัดไทยคุณไกรเนี่ยเดินทางยังไงครับ ค่ะ
เป็นสถานที่ที่คนจะต้องมาเที่ยวอยู่แล้วล่ะ ยังไงก็ต้องผ่านร้านผัดไทยคุณไกรแน่นอนนะครับผมใช่ค่ะ

เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าทุกวันนะคะ

ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณทุ่มครึ่งค่ะ

ค่ะ เอ่อ หลังเทศกาลค่ะ

เทศกาลสงการแล้วก็เทศกาลหลังปีใหม่อย่างนี้ค่ะ

ทานอย่างมีความสุขเชียวนะ
แต่ก็อย่ามัวทานจนลืมว่าเรามีนัดปรุงเมนูเส้นกับเชฟฟางในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะคะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น

นี่ครับเชฟผมไปหามาได้แล้วนะครับกับพาสต้ารูปร่างหน้าตาแปลกแล้วครับมีสารพัดสัตว์เลยครับเชฟครับ
พี่น็อตก็มาแล้วพาสต้าก็มาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า

ใจร้อนจังเลยยังไม่รู้เลยว่าเชฟจะทำเมนูอะไร
วันนี้ครับผมจะมาทำพาสต้าครีมข้าวโพดครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปดูส่วนผสมเลยครับ
เอาล่ะตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เส้นนะครับพาสต้าที่เป็นรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับสำหรับเด็กๆใส่ลงไปนะครับ
ตอนนี้กำลังจะทำรูนะครับ ซึ่งเราจะทำให้ครีมข้าวโพดเราเนี่ยวันนี้ข้นกว่าปกติครับ เพราะว่าเราจะเอามาปั้นเป็นก้อนๆพี่

พี่ว่านะเด็กๆต้องชอบมากแน่ๆเลยเพราะขนาดพี่เนี่ยยังชอบเลยนะครับเพราะว่ามัน แปลก ฮะ
และที่สำคัญเนี่ยรสชาติของครีมข้าวโพดเนี่ยก็มีความกลมกล่อมเนื้อก็นวลเนียนทานแล้วมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
พอทานเข้าไปนะครับจะได้กลิ่นหอมของนมเบาๆนะพี่ อยู่ข้างในด้วยแบบอร่อยจริงๆฮะอืมอืมอืม
ใช่แล้วครับผมเอ๊แต่ว่าไปนะเชฟนะจริงเนี่ยเราก็ทานเมนูพาสต้ากันมาเยอะแล้วนะ ครับ
คราวหน้าเนี่ยเปลี่ยนเมนูได้ไหม พี่เนี่ยชอบทานแบบอาหารไทยอะรสจัดจัดรสเข้มข้นหน่อย พี่อยากได้แบบไหนครับ ได้พี่จัดให้
สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันนะ ครับผม ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ